คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ต้องเตือนภาคใต้
มีฝนตกหนักตกสะสมและมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
มันเกิดเหตุระทึกฮะเพราะว่าคุณครูท่านหนึ่งนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าสายน้ำปรากฏถูกสายน้ำที่มันหลากมา
อัดคุณครูและรถจักรยานยนต์ไปติดต้นไม้

ฮะ
โอ้โหนี่แหละฮะนาทีกู้ชีวิตนะครับ
กู้ชีพกู้ภัยของปะทิวสมาคมนักข่าวจังหวัดชุมพร
แล้วก็เทศบาลตำบลชุมโคส่งคนลงไปช่วยฮะ
คนคนนี้ถูกน้ำมันซัด
ซัดทั้งคนและรถจักรยานยนต์ลอยไปอัดติดกับต้นปามฮะ
คุณผู้ชมเขาติดอยู่ตรงนี้นาน สี่สิบ นาที
เพราะดีมีชาวบ้านไปพบแล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่
มาช่วยจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ช่วยขึ้นมาได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนสายหนองยางหนองบ่อหมู่สิบ
ตำบลชุมโคอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่ารอดชีวิตมาตามปฏิหาร

วันนี้ทีมข่าวของเราไปพบกับครูท่านนี้

เป็นวิทยากรสอนดนตรีไทย
เราก็เรียกว่าครูสอนดนตรีไทยนี่แหละ
รอดชีวิตมาได้แล้วก็อาการบาดเจ็บนะ

แล้วก็พามาชี้จุดเกิดเหตุคุณที่น้ำมันลดแล้ว

เขาบอกว่าตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปทำบุญที่บ้านญาตินะ
ตอนนั้นไม่ทันคิดเลยว่าจะมีน้ำมันไหลมาแรง

ขี่ฝ่าท่ามกลางความมืดสักพักหนึ่ง
โอ้โหน้ำป่าทะลักมาซัดเขาอัดติดกับต้นปามเลยคุณ

โชคดีที่มีชาวบ้านมาเห็นแล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยได้
เขาบอกว่าโอ้โหตอนเห็นเจ้าหน้าที่ส่องไฟฉายมา

เหมือนพระมาโปรดเลยจนมาช่วยเขารอดชีวิตราวปฏิหารนะครับ
คือไหลเชี่ยวมากนอกเหนือจากน้ำป่าไหลหลากนะคะ
เรื่องของมวลอากาศเย็นตอนนี้ประเทศไทยก็ต้องเตรียมรับมือ
เตรียมเสื้อแขนยาวกันหนาวให้พร้อมด้วยแล้วกันนะคะ